มาแล้วจ้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผลงานเพลงเพลงแรกของคุณเอ๋มิรา

ชื่อเพลงว่าฟ้ามีตา
ฟังแบบนี้แหมมันคุ้นเหมือนกับชีวิตจริงอะไรหรือเปล่า
เป็นวลีที่มาจากปากของเขาเองนี่แหละ
นอกจากจะเป็นผลงานแรกเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ไม่แพ้น้องลำไยหายทองคำ
เด็กปั้นของคุณพี่เขาเลยนะคุณผู้ชมนะ
คุณเอ๋มิรานะคะอดีตภรรยาของอาจารย์ภัยบูล

หลังจากที่เมื่อวานนี้เธอปล่อยผลงานเพลงแรกในชีวิต
ชื่อเพลงว่าฟ้ามีตาค่ะ
ประโยคเด็ดของเธอเลยนะฮะตอนที่มีปมดราม่าเรื่องอดีตสามี
แล้วก็น้องศิลปินท่านหนึ่งเนาะน้องกระต่ายพันนิพานะ
ก็ใช้คำเด็ดส่วนตัวแล้วค่ะก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะ
ที่จะเห็นว่าผลงานเพลงนี้ถ่ายทอดเรื่องราวคล้ายกับชีวิตจริงของเธอเองค่ะ
ก่อนหน้านี้เธอเองก็มีการประเดิมเล่นเอ็มวีมาแล้ว
ยอดวิวเนี่ยหลักล้านเลยถือว่าสอบผ่านนะในฐานะนักแสดงหน้าใหม่คุณผู้ชม
เดี๋ยวมาฟังเสียงเพราะของเธอกันบ้างดูสิว่าจะบาดใจขนาดไหน
ค่ะ สิ่งที่เป็นในหู ความจริงมันเป็นสิ่ง

มาก็โดนใจอยู่นะคุณผู้ชมนะ
แล้วจะบอกว่าช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาเนี่ยคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มแล้วที่เพลงนี้ปล่อยออกมา
ยอดวิวตอนนี้ปลาไปเกือบเจ็ดแสนแล้วคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะถือว่าตอบรับดีมากกับนักร้องหน้าใหม่คนนี้นะคะ
แล้วคนที่ช่วยผลักดันอย่างนายห้างหายทองคำพี่ประจักษ์ชัยเนี่ยชมมากเลยค่ะชมไม่หยุดปากจริงๆ
ก็มีการโพสต์ภาพคุณเอ๋นอนดมยาดมด้วย โพสต์เอาไว้เลยบอกว่าสมัยตอนที่ตัวเองปั้นลำไยไหทองคำแรกๆนี่นะคะ เป็นอะไรอะ
วิ่งวันละสามถึงห้างานเลยทำห้าปีไม่เคยบ่นค่ะลำไยเนี่ยสู้ทุกงานเหมือนกันนะฮะ
ส่วนเอมิราก็เช่นเดียวกันหัวใจแกร่งอึดจริงสมชื่อนะคะทั้งความใส่ซื่อของคุณเอ๋แล้วก็ความอดทน
ถ้าอยู่ในร่องในรอยไม่อีโก้ไม่หลงไม่เวอร์รับรองเลยว่าจะอยู่ในวงการนี้ได้อีกนานๆมีคนรักและคนเอ็นดูแน่นอนนะคะ
ก็ฝากผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยละกันฟ้ามีตา
นี่แค่วันแรกวันเดียวนะ ยอดวิวเกือบหนึ่งล้านแล้วนะ เดี๋ยวรอดูวันต่อๆไปรับรองยอดวิวพุ่งพรวดพรวดขึ้นแน่นอนคุณ ใช่ค่ะ